ติดตามข่าวสารของการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงยุวชนในรุ่นอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีชิงชนะเลิศแห่งเอเชียนะครับ
วอเล็กบอลสาวไทยเจอกับญี่ปุ่นในรอบรองชนะเลิศสู้เต็มที่แล้วครับ
แต่สุดท้ายแพ้ญี่ปุ่นไปศูนย์ต่อสามเซตก็ได้ไปชิงอันดับที่สามกับเกาหลีใต้
พรุ่งนี้ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดเหมือนเดิมนะครับ
ศึกวอเล็กบอลยุวชนหญิงรุ่นอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีชิงชนะเลิศแห่งเอเชียที่เมืองชงชิ่งประเทศจีนรอบรองชนะเลิศครับ
ทีมนักตบลูกยางสาวไทยชุดสีดำครับพบกับญี่ปุ่นแชมป์เก่าและเป็นแชมป์รายการนี้สูงสุดนะครับหกสมัย
เซตแรกนะครับสาวไทยการรับบอลแรกนั้นยังติดขัดครับ
ที่ญี่ปุ่นนั้นเล่นได้อย่างหลากหลายนะครับเอาชนะไปได้แบบขาดลอยครับยี่สิบห้าต่อแปดนะครับ
เซตที่สองทีมยุวชนสาวไทยก็พยายามปรับตัวผู้เล่นนะครับเพื่อให้ญี่ปุ่นนั้นจับทางยาก
แต่ว่าญี่ปุ่นนั้นอาศัยเกมที่เหนียวแน่นเอาชนะไปได้อีกครับ ยี่สิบห้าต่อสิบสอง นะครับ
มาเซตที่สามครับหลังพิงฝาแล้วสำหรับทีมยุชนไทยนะครับสาวไทยก็เล่นได้ดีขึ้นนะครับ
งเอาชนะไปได้นะครับ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ก็ทำให้ไทยแพ้ไป ศูนย์ต่อสาม เซต
ก็ไปชิงอันดับที่สามนะครับ
หลังจบเกมครับโค้ชจรรย์เนียมทัพทิม
หัวหน้าภูมิสอนก็กล่าวว่าเกมนี้นักกีฬานั้นเล่นออกมาได้ไม่ดี
ไม่เหมือนดังที่ตั้งใจเอาไว้นะครับ

เพราะว่ามีอาการเกร็งแล้วก็ตื่นเต้นไป
ก็ทำให้แต้มนั้นขาดทำให้รู้สึกค่อนข้างผิดหวังพอสมควร

ที่ลงสนามแล้วก็ทำผลงานได้ดีครับ

ไทยนั้นจะพบกับเกาหลีใต้ในวันพรุ่งนี้
ในเวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ
ส่วนญี่ปุ่นนั้นก็ผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศกับจีนครับ
ก็คุณผู้ชมสามารถติดตามบันทึกภาพการแข่งขันได้